มาเจอแล้วเนาะ

แม่เชื่อ

หวัง ทุกวัน
นาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะท่านผู้ชมเกาะติดต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ตั้งแต่ไทยรัฐนิวโชว์ ห้าทุ่มครึ่งที่ผ่านมาหมายจับลุงพลออกมา จากนั้นมาก็กระบวนการก็ดำเนินมาเป็นทอดเป็นทอดไปนี่คือบรรยากาศสดๆอยู่ที่ที่ไหนนะฮะ ครับ อืม ค่ะ ครับ อ่าหน้า บ้านลุงพล ห้านี้ บ้านก กอก

นี่คือตำรวจนะครับกำหมายจับของศาลที่ท่านอนุมัติให้จับลุงพลไปเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจก็มาล้อมที่บ้านแล้วฟ้าสว่างปุ๊บ
ตำรวจล้อมหน้าบ้านล้อมหน้าบ้านจากนั้นก็จะไปอ่านหมายสาร
หมายสารเพื่อดำเนินคดีตามหมายจับที่บอกไว้

พอเคาะไม่เปิดเข้าด้านหน้าเข้าด้านหลังก็ไม่เจอใคร
พอเข้าไปข้างในหันมาออกมาก็เลิกลักเลิกลัก
เฮ้ยคนที่มีชื่ออยู่ในหมายจับ
เมื่อกี้แวบหนึ่งตอนที่เปิดประตูออกมา
จะไม่เห็นลุงพลแต่เราเห็นป้าแตนหรือเปล่า?

เท่ากับว่าตอนนี้ป้าแตนไม่ได้มีหมายแหละ

แต่ว่าคนที่มีหมายจับลุงพลชัยพลวิพา
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในบ้านของตัวเอง
แล้วลุงพลไปไหนไปตั้งแต่เมื่อไหร่
คนที่เขามารอก็คือโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่

บรรยากาศสดคุณแม่น้องชมพู่นะฮะ
คือให้สัมภาษณ์หลายรอบแล้ว
แต่มันยังอัดอั้นตันใจว่าเอ๊ะทำไมอะ
ทำไมคนที่อยู่ในหมายจับเนี่ยควรจะโดนจับ

ยังไม่เห็นเลยคุณแม่สตันไปเลยตอนที่คุณแม่ทราบเหรอ
สีหน้าตอนที่มายืนรอดูอยู่ที่หน้าบ้านลุงพล

หน้าตอนนั้นดูมีความหวังมากแต่ตอนนี้คุณแม่ตกใจมาก
ใช่ฮะ มีมีเสียงคุณแม่ไหมตอนนี้นะฮะ
เอาเฟสขึ้นเลย

ก่อนออกจากบ้านมาได้บอกอะไรชมพู่ไหมคะทุกครั้งที่เดินแบบเราออกจากออกจากบ้านก็เห็นรูปลูก บ้านน้องอยู่บ้านค่ะ เมื่อกี้เห็น เมื่อเช้าก่อนออกมาเนี่ย ได้บอกอะไรกับน้องไหมคะแม่ ไม่ค่ะ ไม่บอก ความตั้งใจของแม่ที่มาตรงเนี้ยวันเนี้ยเพื่ออะไรคะแม่
อยากมาดูอยากมาดูหน้าเขาอยากรู้ว่าเขาจะสบตาแม่ไหม
ถ้ามีโอกาสอยากจะถามว่าทำจริงใช่ไหม

นี้นะ

ว่าตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะมาดูหน้าคนที่อยู่ในหมายจับ
แต่ไปไปมาพอ ไม่เจอหน้าคนในหมายจับก็คือลุงพลชัยพลวิภาครับ

นักข่าวก็ถามแม่เมื่อคืนได้นอนบ้างหรือเปล่าเดีย
เพราะว่าเกาะติดเรื่องของข่าวสารการที่ลุงพลถูกออกไม้จับตลอดเลย
แม่บอกว่านอนน้อยแต่นอนนะ

เดินทางจากบ้านตัวเองมาที่บ้านลุงพล
มาตอนแรกเนี่ยไปติดขอบรั้วเลยนะ
ไปติดขอบรั้วจนเจ้าหน้าที่ต้องเอาไอ้พลาสติกมากั้น
แล้วคุณแม่ก็มายืนเป็นคนแรกเพื่อหวังจะได้เห็นหน้าลุงพล
ตอนที่ถูกกุญแจมือล็อกไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่พอออกมามันไม่เป็นดังว่าคุณแม่ น้ำตาซึมน้ำตาคลอเลย

ก็อยากให้ลองตรวจสอบดูอีกทีนะครับ
ว่าที่บ้านของลุงพลตอนนี้นะฮะสถานการณ์เป็นยังไงไอ้
ที่ว่าไม่อยู่แล้วเนี่ยไม่อยู่ยืนยันโดยตำรวจเลยหรือเปล่านะครับ

นี่คือที่หน้าบ้านลุงพลเรายังปักหลักนะฮะมีกล้องสดอยู่ตลอดนะคุณผู้
ผู้ชมนะตำรวจเข้าไปแล้วฮะ
ลุงพลนี่เป็นบ้านกี่ชั้นบ้านชั้นเดียว
บ้านชั้นเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่อาจจะดูไม่ได้ใหญ่มากนะ
จะเข้าไปสามนายผมว่าก็น่าจะหาเจอแล้ว
ตอนนี้เนี่ยถอดรองเท้าสามรอบแล้วฮะเข้าออกเข้าออก
เข้าออกออกมามือเปล่ายังไม่เจอลุงพล
และป้าแตนอยู่ภายในบ้านหลังนี้บ้านลุงพล
คุณผู้ชมที่ตื่นเช้าขึ้นมาอาจจะเพิ่งเปิดหน้าจอเรามาดูไทยรัฐทีวีนะคะ ครับ
ก่อนหน้าที่คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะคุณผู้ชม
คือตำรวจรวบตัวยูทูบเบอร์ที่ชื่ออ๋อไปแล้วหนึ่งคน
ตามรายงานข่าวเนี่ยยูทูบเบอร์คนนี้ก็ถูกตำรวจขอสารอนุมัติออกหมายจับเช่นเดียวกัน
คาดว่าจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
แต่จะไปเกี่ยวข้องอย่างไรตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้
หรืออาจจะไปเกี่ยวข้องกับการพาลุงพลแล้วก็ป้าแตนออกจากพื้นที่หรือเปล่า
เดี๋ยวเราตรวจสอบให้เพิ่มเติมค่ะใจเย็นนะคะ
แต่ว่าขอค่ะก่อติดหน้าจอไทยรัฐทีวีตลอดทั้งวันนะคะ
อย่างนั้นในระหว่างที่เรารอดูตำรวจจะเดินออกมาเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวเราจะค้างภาพเอาไว้แบบนี้